คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
คุณลุงอายุหกสิบปีนะคะก่อเหตุใช้ขวานจามหัวผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปีจนเสียชีวิตนะคะ
คือคุณลุงบอกว่าจริงแล้วผู้ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นคนรู้จักกันนี่แหละ
ก็ไปซื้อเหล้าอะไรมานั่งดื่มกันสุดท้ายพอเมาแล้วก็พูดจาไม่ดีไปกล่าวหาคุณลุงว่าไปยุ่งกับภรรยาของเขา
แล้วก็ด้วยฤทธิ์ของความเมาเนี่ยแหละค่ะไปคว้าขวานจะมาจามหัวลุงเขาก่อน
ลุงเขาบอกแบบนี้คุณลุงก็เลยสู้แย่งขวานแล้วก็เลยเอาขวานเนี่ยจามใส่หัวผู้ชายคนนี้จนเขาเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจภูธรพรมพิรามได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีคนถูกขวานฟันเสียชีวิตที่หน้าบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
พอไปถึงก็เจอบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง
พบศพผู้เสียชีวิตชื่อว่านายบุญเรืองพุ่มพวงอายุสี่สิบสองค่ะ
ขวานฟันที่หัวด้านซ้ายแผลชะกันเลยนะคะ
ส่วนขวานเนี่ยก็ยังอยู่บนบ้านนะขวานที่ใช้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบุญยกเรือนก้อนอายุหกสิบเป็นเจ้าของบ้าน
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปอยู่บ้านน้องสาว
แต่ว่าก็ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปประมาณแค่แปดร้อยเมตร
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปควบคุมตัวเอาไว้ได้
ตัวนายบุญยกวัยหกสิบปีคนก่อเหตุคนนี้รับสารภาพนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ตัวผู้ตายเนี่ยนายบุญเรืองมาที่บ้าน
พาเพื่อนมาด้วยชื่อนายสมโพธิ
ก็ชักชวนกันไปซื้อเบียร์ไปซื้อเหล้าขาวมาตั้งวงดื่มกันที่บ้าน
แต่ว่าก็ไม่มีเงินอะ ก็เลยไปติดเงินเอาไว้กับเจ้าของร้าน
ขายของชำที่รู้จักกันพอนั่งดื่มเหล้ากันไปนะคะก็เมา
ตัวผู้ตายเอาโหลยาดองมาด้วยแล้วก็ชวนให้นายบุญยกดื่ม
บอกว่าเนี่ยมีสมุนไพรนะมีสรรพคุณเพิ่มพลังทางเพศ
แต่ตัวนายบุญยกบอกว่าไม่ดื่มเพราะว่าหยุดดื่มสุรามานานแล้ว
พอว่างจากการรดน้ำในแปลงผักด้วยสปริงเกอร์
ก็เลยไปนั่งคุยกับสองคนนี้ที่เมาอยู่อะค่ะนายสมโพธิ
เพื่อนที่ไปด้วยนะก็ดื่มเบียร์จนหมด
ขอตัวกลับบ้านไปก่อนทีนี้ก็เหลือนายบุญเรือง
บุญเรืองเนี่ยเมามากนะคะพอเมามากเนี่ยก็เริ่มพูดจาแขวะ
เริ่มพูดจาแขวะนายบุญยกวัยหกสิบคนนี้ค่ะคือถามว่า
เมียผมมาหาพี่แล้วเป็นไงบ้าง นายบุญยกก็ตอบไปว่า
เมียของนายบุญเรืองไม่เคยมาหาเพียงลำพังนะ
ทีไรบุญเรืองก็มาด้วยสมโพธิก็มาด้วยแต่นายบุญเรืองไม่หยุด
ยังเซาซีนายบุญยกก็เลยบอกว่าตัวเองพยายามปฏิเสธ
เพราะไม่เคยคิดไม่ดีกับเมียของนายบุญเรืองไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วย
แต่จู่นายบุญเรืองก็แสดงท่าทางโมโหขึ้นมาอาจจะด้วยความเมา
ไปคว้าขวานซึ่งก็เป็นขวานของนายบุญยกอะนะคะวางอยู่บนบ้าน
เงื้อขวานทำท่าจะฟันหัวนายบุญยกก่อน นายบุญยกก็เลยจับแขนนายบุญเรือง
บิดจนขวานหลุดมืออืมนายบุญยกเนี่ยหกสิบแล้วนะครับ
นายบุญเรืองเนี่ยสี่สิบสองแต่นายบุญเรืองเมาด้วยไง
นายบุญยกก็เลยคว้าขวานฟันไปที่หัวนายบุญเรืองครั้งหนึ่ง แต่นายบุญเรืองยังไม่หยุดค่ะ
ยังต่อสู้ นายบุญยกก็เลยตัดสินใจฟันไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถีบร่างนายบุญเรืองจนร่วงลงมาจากบ้าน แล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านน้องสาว
จนตำรวจตามไปจับตัวแล้วก็นำตัวนายบุญยกไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
อะไร ก็คือเขา บอกว่ามาหาเมียมาหาบ่อยไหม เมียมา
เขาเห็นถึงเกิด

ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ